ด้วยการไปตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้น
หลังจากไปพบรถยนต์คันหนึ่งนะฮะ
ตกอยู่ในคลองชัยนาฏป่าศักดิ
นี่ฮะในพื้นที่ของสพหนองโดนนะครับ
รถเก่งคันนี้เนี่ยพอนำขึ้นมาหลังจากที่มีชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า

ใช่ ลักษณะคือหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่จังหวะนั้นเป็นช่วงน้ำลดพอดี
ตอนเช้าเช้าเมื่อวานนี้นะฮะเขาก็ไปดึงขึ้นมา
ในรถมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่นะฮะ ใช่ค่ะอยู่เบาะหลังของรถค่ะ
สภาพก็คือเหมือนกับถูกห่อด้วยผ้าห่มอะค่ะ แล้วสามปีแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ เจ้าของรถญาติเขา
ติดตามหาตัวประกาศคนหายแจ้งความเอาไว้ คือตำรวจเนี่ยตรวจสอบจากอืม
ทะเบียนของรถก่อนนะฮะเป็นรถเก๋งสีขาวนิสสัน
ตรวจสอบไปแล้วพบว่ารถคันนี้ผู้ครอบครองชื่อว่านางสาวกลิ่นเกษรวงสิง
อายุสามสิบหกปี ค่ะซึ่งคุณแม่ของนางสาวกลิ่นเกษรก็เลยไปดูศพ
ใช่ แล้วคุณแม่ก็เลยยืนยันว่านี่คือศพของลูกสาวก็คือนางสาวกลิ่นเกษร
ที่หายตัวไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม้จะเหลือแต่โครงกระดูกแล้วก็ตาม
แม่จำได้ค่ะ แต่แม่บอกข้าวของเครื่องใช้รถคันนี้
รถลูกสาวแน่หายไปตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับ นางลั่นธมวงสิง
แม่ของนางสาวกลิ่นเกษรนะฮะก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกว่าลูกสาวเป็นเซลล์ขายปุ๋ย อยู่ในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาท
สพนโดนก็ต้องสอบปากคำนะแล้วก็เก็บตัวอย่างดีเอนเอ
ไปเพื่อตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะว่าใช่แบบ
เป็นแบบทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ จุดที่พบรถเนี่ยเป็นคลอง
ชลประธานชายนาฏป่าศักดิ์ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองโป่งอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะฮะ
เพื่อจะหาข้อมูลหลักฐานนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นผู้ต้องหาทำให้ตายนะ
มันต้องไปดูก่อนว่า รถตกลงไปเองหรือว่าเป็นฆาตกรรมอำพลางเนี่ยตรงนี้ต้องไปดูก่อนนะครับ
จากการสอบปากคำวันนี้ก็มีน้องสาวผู้ตายมีพยานที่ไปพบรถจมอยู่ในน้ำนะครับ
มีพยานแวดล้อมในจุดเกิดเหตุอีกสามปากนะครับ แล้วเดี๋ยวสพนโดนต้องประสานขอข้อมูลคดีไปยังสพพระพุทธบาท
เนื่องจากตอนนั้นที่แจ้งความคนหายหายไปพร้อมกับรถยนต์ที่ขับออกจากบ้านไปเนี่ย
ตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าญาติแจ้งความไว้ที่สภ.พระพุทธบาท
พนักงานสอบสวนบอกว่าต้องสอบพยานและรวบรวมหลักฐานอีกหลายอย่าง
ตอนนี้ชุดสืบสวนเตรียมจะออกหมายเรียก
ผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
เนื่องจากผู้ตายคือนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงอายุ
ที่เหลือแต่โครงกระดูกเนี่ยคนนี้ครับเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะฮะ
แล้วตามข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยก็มีผู้ชายมาติดพันอยู่หลายคน
ค่ะ เพราะว่าเธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีค่ะ
คนหนึ่งก็เป็นผู้ชายนะฮะที่เป็นเซลล์ขายปุ๋ยเหมือนกัน
อยู่ในสมุทรปราการนะครับคนนี้อยู่สมุทรปราการ
อีกคนนึงเป็นเสียเป็นชายสูงอายุ
ผู้ชายคนนี้จะคอยสนับสนุนนางสาวกลิ่นเกษร
เรื่องการทำธุรกิจคือนอกจากเป็นเซลล์ขายปุ๋ยแล้ว
ยังเปิดร้านขายสเต็กมีร้านให้เช่าชุดไทย
อยู่ในตลาดที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ
ความคืบหน้าของคดีในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีเรียกประชุมชุดสืบสวนทั้งหมดเลยนะฮะทั้งสพหนองโดนที่พบรถพบโครงกระดูกแล้วก็สพพระพุทธบาทที่ญาติแจ้งความคนหายเอาไว้
เพื่อจะติดตามความคืบหน้าก็ประชุมกันอยู่สี่ชั่วโมงนะฮะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังรอผลการตรวจพิสูจน์
อย่างละเอียดทั้งหมดจากแพทย์ด้วยนะครับ
แม่บอกว่าโครงกระดูกของลูกสาวแน่
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะ
จะเป็นอุบัติเหตุรถตกลงไปเองหรือว่าฆาตกรรมอำพลาง
จะเกิดจากใครก็แล้วแต่ ต้องประสานข้อมูลกันหลายที่นะครับ
โดยเฉพาะกับสพพระพุทธบาทจุดเริ่มต้นของการแจ้งความคนหาย

่าเท่าที่สอบขอพภพภูรบาททำไปทำไปแน่มากน้อยแค่ไหน
ได้หลายคนนะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลัก
อยู่ในสำนวนนะครับเราก็สอบหมดนะครับ
พยานที่เกี่ยวข้องเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานไว้หมดนะครับ

ก็ทางพระพุทธบาทเคยเคยเคยสอบสวนมาทีนึงนะครับ
อันนี้เป็นความลับในสำนวนครับ
หลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยเราส่งไปตรวจวิเคราะห์
ผลการตรวจยังไม่ออกมานะครับ
เราก็ยังไม่สามารถชี้ชัดไปได้ประเด็นใดประเด็นหนึ่ง
ก็เราต้องเช็คทุกประเด็นนะครับ
บุคคลที่เกี่ยวข้องในก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ
ทุกคนก็ต้องเดี๋ยวต้องมาสอบก่อนนะครับ
แล้วคดีนี้สามปีแล้วนะฮะที่หายตัวไปนะครับ
นอกจากสพนโดนที่พบรถสพพระพุทธบาทที่แจ้งความคนหาย
เดี๋ยวตำรวจสระบุรีต้องประสานไปยังกองปราบรามด้วยนะครับ
เพราะว่าในช่วงเวลานั้นญาติเคยไปร้องขอให้กองปราบเนี่ย
เข้ามาช่วยดูคดีนี้ให้หน่อยในการติดตามหาตัวนางสาวกลิ่นเกษรนะฮะ
ก็ต้องไปดูข้อมูลต่างในช่วงเวลานั้น
การติดต่อสื่อสารของผู้ตายเมื่อสามปีที่แล้ว
กล้องวงจรปิดต่างจะบันทึกภาพจุดไหนไว้ได้บ้างหรือไม่
การไปพักอาศัยหรือว่าไปจุดไหนก่อนจะหายตัวไป
เมื่อสิบสามพฤศจิกายน๒๕๖๒
พวกนี้ต้องไปไล่ให้หมดเลยสามปีมาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะแต่ตำรวจบอกว่าถึงแม้ว่าจะสามปีมาแล้ว
สภาพรถมีทั้งตะไคร่มีทั้งดินโครนเต็มรถไปหมด
รวมถึงสภาพศพอาจจะตรวจหาหลักฐานค่อนข้างยาก
แต่ไม่ยากเกินความสามารถของตำรวจนะคะ
หลักฐานสำคัญเลยก็ต้องดูสภาพของรถ
ว่ามีร่องรอยการเฉียวชนมีกระจกไหนแตกอะไรยังไงบ้างไหม
เป็นอุบัติเหตุไหมแล้วก็ต้องดูสภาพศพด้วย
สภาพศพอยู่ในลักษณะไหนยังไง
และตำรวจบอกว่าต้องไปคุยกับเพื่อนร่วมงานย้อนหลังไปเลยสามปี
จะคุยกับทุกคนเลยนะคะเพราะวันสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับลูกสาว
ซึ่งก็คือผู้ตายเนี่ยค่ะก็คือสิบเอ็ดพฤศจิกายน
ลูกสาวบอกว่าจะไปหาแฟนที่เป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ย
ได้คุยกันครั้งสุดท้ายประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วก็หายไปเลย
ทีนี้เรามาค่อยไล่ดูนะคะ
กู้ภัยจะเห็นหมดเลยว่าสภาพรถเป็นยังไงสภาพศพเป็นยังไง
ไล่ดูจากสภาพรถก่อนนะคะ
รถคันนี้นะคะที่พบว่าจมอยู่ในคลองเนี่ยค่ะสภาพก็คือหงายท้องล้อชี้
ล้อหลังสองข้าง อยู่เหนือผิวน้ำเล็กน้อยนะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละว่าน้ำมันลด
ครับ รถมันก็เลยเห็นร่องรอยลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ สภาพรถเป็นแบบนี้ค่ะ
กระจกขวาด้านหลังเปิดอยู่ครึ่งบาน กระจกขวาฝั่งคนขับปิดอยู่นะคะ
กระจกซ้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังกระจกแตกค่ะ ประตูท้ายรถเปิดอยู่
เบาะที่นั่งปกตินะคะไม่ได้มีการปรับเอนนอนอะไร
หลังคารถด้านหน้าส่วนบนแตกบางส่วน พอลากรถขึ้นมานะคะนี่คือสภาพรถก่อนนะคะ
พอลากรถขึ้นมาจากน้ำทีนี้พบโครงกระดูกอยู่ในรถ
ครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ถูกห่อด้วยผ้าปูที่นอนนะคะ
อยู่ที่เบาะด้านหลัง กู้ภัยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ อืม
คือตอนแรกเนี่ยคาดว่าเป็นอุบัติเหตุไม่น่าจะใช่เหตุฆาตกรรม
แต่พอเจ้าหน้าที่มากันทั้งตำรวจทั้งพิสูจน์หลักฐาน
พอเห็นสภาพแบบนี้ค่ะก็เลยค่อนข้างให้น้ำหนักไปที่เหตุฆาตกรรมมากกว่า
สิ่งที่เจอในรถนะคะก็คืออย่างที่บอกมีผ้าปูที่นอนที่ห่อศพอยู่นะคะ
แต่สภาพเนี่ยค่ะสภาพผ้าค่ะคุณผู้ชม
อยู่เหนือศีรษะของผู้ตายอืม
แกะผ้าดูถึงจะเจอโครงกระดูกเป็นโครงกระดูกมนุษย์นะคะ
มีซิลิโคนนะคะมีเทปกาวค่ะ
เทปกาวเนี่ยถูกมัดเป็นวงกลมเล็กแล้วก็ไปเจอก้อนสีขาว
คล้ายกับแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะที่เขาใช้ผสมปุ๋ยค่ะ
ประมาณสามถึงสี่กิโลกรัมอันนี้คือสิ่งที่เจอในรถ
แล้วก็มีทรัพย์สินที่คาดว่าเป็นของผู้ตายนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่รู้นะคะว่ากล้องหน้ารถเนี่ยใครเป็นคนถอด

แต่ถูกถอดออกมาสภาพศพ
ใส่ชุดนอนเป็นสายเดี่ยวค่ะ และใส่กางเกงชั้นในสีดำผ้าปูที่นอนเป็นลายดอกไม้นะคะ
คาดรัดข้อมืออยู่ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยค่ะกู้ภัยและชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
บอกว่าถามว่าเคยเกิดอุบัติเหตุรถตกลงไปในคลองเคยไหมก็เคยนะคะ
แต่ลักษณะมันจะไม่ใช่แบบนี้
ถ้าเป็นอุบัติเหตุจริงมันจะต้องเป็นเหมือนกับรถไหล
ตกลงมาจากริมตลิ่ง
ไม่ก็สะพานข้ามคลองที่แบบมันไม่ใช้สัญจรไปมาแล้ว
แต่แบบคนไม่รู้แล้วข้ามไปอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าสะพานนี้อยู่ห่างจากจุดที่พบรถเป็นร้อยเมตรเลยนะคะ
ตอนที่เข้าไปพบก็คือพบแต่กระเป๋าสีดำหนัง
ห้อยอยู่ที่หัวเบาะฝั่งคนนั่งทางด้านซ้ายครับ
แต่เราก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเพราะว่าต้องรอเจ้าหน้าที่ครับ
น่าจะเป็นผ้าปูที่นอนทั่วไปครับ
มีลวดลายมีสีมียี่ห้อมีอะไรไหม อืม
ไม่มียี่ห้อครับมีเสื้อชุดนอนสายเดี่ยว
แล้วก็มีกางเกงในสีดำติดอยู่ช่วงสะโพกครับ
ถ้าเราไม่เจอผ้าปูที่นอนที่มัดมา
เราก็คิดว่ารถ ประสบบัติเหตุตกน้ำตายแบบปกติ
นี่นะคะก็คือกู้ภัยที่ไปนำซากรถขึ้นมาจากน้ำนะคะ
กู้ภัยก็เลยบอกทีมข่าวของเราว่าเดี๋ยวพาไปดู
จุดที่เจอรถแล้วจุดที่ลากรถขึ้นมาค่ะ
ที่คลองชายนาฏป่าศักดิ์ครับปกติแล้วตรงนี้น้ำจะลึกสี่ถึงห้าเมตรเลยนะคะ
แต่ช่วงที่ชาวบ้านเจอเนี่ยเป็นช่วงเช้า
น้ำลดไม่เกินสองเมตรค่ะก็เลยเห็นรถโผล่ขึ้นมา
เห็นล้อรถโผล่ขึ้นมาเพราะเป็นช่วงน้ำลดพอดี
นี่นะคะส่วนกู้ภัยบอกว่าตอนแรกที่เจอไอ้ก้อนสีขาว
ผ้าห่มเนี่ยนะก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่อย่างที่บอกว่าคล้ายกับสิ่งที่เขาเอาไปผสมปุ๋ย
น้ำหนักเบาไม่จมน้ำพอดมดูเนี่ยค่ะมีกลิ่นคล้ายนมผง
บี้ดูมันก็จะมันเหมือนไขมันน่ะนะคะ

เจ้าของร้านปุ๋ยบอกว่าเป็นส่วนผสมปุ๋ย
เป็นเหมือนกับปูนมาวฟิลเลอร์เป็นส่วนผสมเนี่ยค่ะ
ที่คุณกิติศักดิ์ดูอยู่เนี่ยนะ ใช่พอถูกน้ำก็จะหนาแน่นจับตัวเป็นก้อนแบบนี้นะคะ
บางคนเอาเอาไอ้อะไรอะไรที่ปูนมารผสมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เขาเรียกเขาเรียกฟิลเลอร์ภาษาตัวไอตัวที่ไปผสมกับปุ๋ยเนี่ยเขาเรียกฟิลเลอร์ ปูนมารก็เป็นฟิลเลอร์ด้วย แล้วปูนมาร ที่ คือถ้าไม่เห็นเรื่องของศพเนี่ยก็อย่างที่กู้ภัยบอกใช่ไหม

ปีแล้วรถก็สภาพรถจะหงายหน้าหงายหลัง
ข้าวของในรถจะยังไงก็ว่ากันไปเนี่ย
แต่ศพที่เป็นโครงกระดูกเนี่ยคือถ้าหลับใน
หรือว่าอุบัติเหตุตกลงไปก็ควรจะอยู่เบาะหน้า

หรือถ้าจะถูกน้ำพัดไปซัดมาซัดไปช่วงสามปีไปอยู่เบาะหลัง
แต่ทำไมถึงมีผ้ามาคลุมเอาไว้แล้วมัดแน่นเลย
หรือผ้าลอยมาแล้วกระแสน้ำมันวนพันไปพันมาอันนี้เราไม่รู้นะ

ใช่ก็พยายามคาดการณ์กันไปหลายอย่าง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไขคดีแล้วทีนี้ใช่
คดีนี้ถือว่ายากเหมือนกันนะฮะแต่ตำรวจบอกว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะยากเกินไปจนหาพยานหลักฐานไม่ได้
การหายตัวไปของนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยหายไปถ้าตามที่ญาติบอกที่แม่บอกเลยนะท่านผู้ชม
ตั้งแต่กลางดึก สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ตอนนั้นนะฮะ นางลั่นธมผู้เป็นแม่ไปแจ้งความไว้ที่สพพระพุทธบาท
แจ้งความเมื่อสิบสามพฤศจิกายนลูกสาวหายไปกลางดึกสิบเอ็ดพฤศจิกายน
ผ่านไปสามเดือนเนี่ยฮะที่แม่เขาแจ้งความไว้แล้วก็โพสต์ผ่านทางสังคมออนไลน์ด้วยนะครับ
เดือนผ่านไปไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับญาติเขาก็ประกาศหาตามโซเชียลมีเดียนะครับ
แล้วหนึ่งในความพยายามของแม่ของนางสาวกลิ่นเกษร ก็คือมาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีด้วย นะฮะ
เมื่อ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ คือเพื่อขอให้เป็นกระบอกเสียง ช่วยกระจายข่าวให้หน่อย อืม
เผื่อใครเห็นลูกสาว หรือลูกสาวยังมีชีวิตอยู่จะได้รู้ว่าแม่เป็นห่วงแม่ตามหานะครับ ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งรัดคดีให้นะฮะ
เดือนเต็มหลังจากที่นางสาวกลิ่นเกษรหายไป ครั้งนั้นนางลั่นทมให้ข้อมูลกับทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าก่อนที่ ลูกสาวจะหายตัวไปในคืนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปี
ตามข่าวรายงานในขณะนี้คือโรงงานปุ๋ยนะครับ
ลูกบอกว่าเดี๋ยวหาแฟนเสร็จแล้วจะกลับมา ที่ร้านสเต็กเอง
แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลย จนหายไปหลายวัน
แม่ไปแจ้งความที่สพพระพุทธบาทเมื่อสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ
พรุ่งนี้ตอนเช้าหนูจะมาเปิดร้านให้แต่เช้าให้แม่ไปจ่ายของเองอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ไม่มีโครงการที่ว่าจะไปไหนไม่มีอะไรที่ว่าจะไปทำอะไรเขาบอกเขาว่าง
แล้วเราได้ไปสอบถามกับแฟนเขาที่เป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ยไหมอะคะว่าน้องต่อได้มานอนไหมมาอะไรไหม

เขาบอกมานอนแล้วเขาก็ ออกไปตั้งแต่ตีสาม จะไปแต่งหน้า แต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันงงอยู่ว่าทำไมไปแต่งหน้าทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย
ปกติก็จะมีบอกล่วงหน้าอะไรเงี้ยนี่ไม่มีบอกเครื่องสำอางก็ยังอยู่เรียบร้อย
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยตามที่นางสาวกลิ่นเกษรบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะออกไปหาแฟน

เดี๋ยวกลับมาเองตอนเช้าเดี๋ยวมาเปิดร้านสเต็กเองเนี่ยคืนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีห้าเก้าเนี่ย
แล้วหายไปเนี่ยนะฮะแม่บอกว่าก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากพื้นที่ที่แฟนคนที่ลูกสาวบอกเขาอยู่อะนะ
เขาก็เห็นกล้องวงจรปิดนะ ให้ดูก็คือเป็นภาพที่ รถเก๋งของนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยขับออกไป
แต่ไม่เห็นว่าใครอยู่ในรถนะครับ ส่วนกล้องตัวอื่นที่อยู่ในโรงงานแห่งนั้นเสียหมด
ทางเจ้าของโรงงานบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียแต่ไม่ได้ซ่อมด้วยเพราะว่าที่บริเวณพื้นที่บ้านเขาโรงงานเขา
มีเจ้าหน้าที่รอปภอยู่แล้วนี่ฮะนางสาวกลิ่นเกษรนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาคนผิดอะไรยังไงนะฮะ
ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบขยายผลก่อน นอกจากนี้แม่ยังให้ข้อมูลเพิ่มว่านางสาวกลิ่นเกษร
มักจะทะเลาะกับแฟนบ่อยส่วนใหญ่เป็นเรื่องความหึงหวงเพราะฝ่ายชายเกรงว่าลูกสาวจะไปมีคนอื่น
ส่วนขณะที่การติดตามหาตัวของนางสาวกลิ่นเกษรอยู่เนี่ยนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับย้อนไปเมื่อตอนหายตัวใหม่ๆเนี่ย
พนักงานสอบสวนที่ทำคดีให้ข้อมูลว่าไปตรวจสอบการเคลื่อนไหวบัญชีธนาคารพบว่าไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับ
ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ปีห้าเก้าถึงยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบวันนั้นคือวันที่ธนาคารรายงานความคืบหน้าให้ตำรวจ
ส่วนข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ ขอไปยังค่ายมือถือเขาเขาตีเอกสารกลับมาตอนนี้ตำรวจก็กำลังดำเนินการให้ตรวจสอบใหม่แล้ว นะครับ ค่ะ
นางสาวกลิ่นเกษรหายไปสามเดือนตอนนั้นญาติโพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหาไว้เมื่อแปดกุมภาพันธ์สองพัน
แล้วเรื่องมันก็เงียบหายไปตามการเวลา จนมาพบศพเป็นโครงกระดูกอยู่ในรถตอนนี้นี่แหละ
กลายเป็นเรื่องเศร้ามาเจอก็เจอในลักษณะที่ลูกสาวเสียชีวิตแล้วนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะ
จุดแรกที่เราต้องไปก็คือที่ทำงานเก่าของผู้ตาย
ที่บอกว่าผู้ตายเคยเป็นเซลล์ขายปุ๋ยอยู่ที่โรงงานปุ๋ย
แล้วก็มีข้อมูลมาว่าผู้ตายคบหากับเจ้าของโรงงานด้วย
จุดนี้สำคัญทีมข่าวก็เลยไปถามข้อมูลจากที่นี่นะคะ
โรงงานผลิตปุ๋ยแห่งนี้อยู่ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ
เป็นโรงงานที่ผู้ตายเคยทำงานเป็นเซลล์ขายปุ๋ย
แล้วก็มีข้อมูลจากทางครอบครัวของผู้ตายว่า
ผู้ตายเคยคบหากับเจ้าของโรงงาน
เราได้ไปเจอกับลูกชายเจ้าของโรงงานค่ะ
เจ้าของโรงงานให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ผู้ตายเคยทำงานที่โรงงานนี้จริง
แต่ทำงานในลักษณะของการเป็นฟรีแลนซ์
ไม่ได้เป็นพนักงานประจำแต่ผ่านมาหลายปีแล้วครับ
ลูกชายเจ้าของโรงงานบอกว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
ว่าเป็นเซลล์ขายที่โรงงานของเขามานานแค่ไหน
แต่ก่อนจะมีแม่ทีมอีกคนนึงที่เป็นทีมเซลล์ทีมขายเนี่ยนะคะ
ก็จะคอยประสานงานกันในการเอาปุ๋ยไปขาย

จะมีหัวหน้าทีมแนะนำกันมาพอมารับซื้อสินค้าของโรงงาน
ก็เอาไปขายต่อก็บรรยายเรื่องของการใช้สินค้าทางโรงงาน
อำนวยความสะดวกเรื่องของสินค้าต่าง
ดังนั้นลักษณะการทำงานของผู้ตายก็คือ
ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ตายก็จะเข้าเข้าออกออกที่โรงงาน
บางครั้งก็ไปพักอาศัยค้างคืนอยู่ที่โรงงานก็มี
เพราะว่าโรงงานเขาอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ
ใครมาทำงานใครมาช่วยงานก็มาพักกันได้
แต่ยอมรับว่าธุรกิจปุ๋ยแข่งขันสูง
แต่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ตายนั้นเสียชีวิตหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันการขายปุ๋ย
เรื่องผลประโยชน์เรื่องผลตอบแทนเนี่ยค่ะ
ลูกชายเจ้าของโรงงานบอกว่าไม่รู้จริงๆ เคยทำงานครับเคยทำงานเคยทำงาน
แต่เป็นลักษณะเป็นเป็นไม่ใช่พนักงานออฟฟิศเขาเคยมารับสินค้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยระยะเวลาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาขายนานขนาดไหนอะไรเงี้ย ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมัน มันจะมีแม่ทีม มีลูก ทีม นะครับแล้วอย่างผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับรับโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นทาง ค่ะเขาอืม อืม อืม
เป็นลักษณะเป็นเซลล์เซลล์อิสระ
ลักษณะเซลล์อิสระแล้วการที่ว่าเขาก็จะมาซื้อสินค้าของบริษัทอย่างนี้ครับ

เป็นเซลล์ ซึ่งเราเองเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้จ้างเป็นพนักงานขายประจำ
ปกติมารับสินค้าก็เขามีเขามีบ้านนะครับ
แต่ก็ไปเข้าเข้าออกออกคือคือของผมเนี่ย

เราไม่ได้แบบเป็นบริษัทที่มันเป็นรูปแบบที่มันเป็นเป็น

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูแลเหมือนคนในครอบครัวมากกว่า อ่า อืม

ปกติครับมาก็ทานข้าว ในบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ทุกคนเซลล์ของผมก็เป็นเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน
มาปุ๊บก็คุณพ่อผมก็เป็นคนง่ายอยู่แล้ว
ก็พาทานข้าวในบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ด้วยเรื่องปุ๋ยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า

ในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการตอบแทนอะไรต่างเนี่ย
มันก็มีความเป็นไปได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าว่า
เวลาไปบรรยายเนี่ยเขาไปเจอ บริษัทอื่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้เราเราไม่เราไม่เราไม่รู้จริง
แต่ว่าลูกชายเจ้าของโรงงานปุ๋ยแห่งนี้นะคะ
ก็บอกว่าระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผู้ตายเขาหายตัวไปเนี่ยค่ะ
ก็ไม่เห็นมีใครมาติดต่อมาสอบถามอะไรที่โรงงานเลยนะคะ

และสิ่งสำคัญที่ทีมข่าวต้องถามเลยก็คือ
ต้องถามเลยว่าแล้วตกลงเจ้าของโรงงานอะ
คบหาเป็นแฟนกับผู้ตายจริงหรือเปล่า
ลูกชายเจ้าของโรงงานบอกว่าเรื่องนี้ไม่รู้
คือไม่รู้ว่าพ่อกับไม่รู้จริงนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยเขาคบหาอะไรกันหรือเปล่า

เขาก็ไม่ทราบจริงก็ได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าทางเสียเจ้าของโรงงานเขาไม่ได้บอกใคร
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสาเหตุแห่งการไปฆาตกรรมอำพลางอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่เดี๋ยวครู่เดียวค่ะทีมข่าวของเราได้เบอร์โทรศัพท์ของเสียเจ้าของโรงงานมาค่ะ
โทรศัพท์ไปหามาด้วยเขาตอบว่ายังไงเดี๋ยวรอฟัง
แต่ว่าทีนี้ทางญาติของนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยจะเป็นแม่หรือว่าญาติเนี่ยเหมือนกับว่าเขาตั้งข้อสังเกต
เพราะว่านางสาวกลิ่นเกษรเนี่ยเอาละอายุสามสิบหกเคยมีสามีเคยมีลูกด้วยกันคนหนึ่งแต่ว่าเลิกกันแล้ว
แล้วเลิกกันแล้วเนี่ยทางญาติญาติเขาบอกว่าก็ไม่ได้คบกับใครหรอกนอกจากเสียคนนี้
แล้วเสียคนนี้ ก็มีลักษณะคือขี้หึง เพราะว่าอายุเยอะหน่อยแต่นางสาวกลิ่นเกษรเขาก็เพิ่งสามสิบหก ค่ะ
นี่นะฮะเคยขับรถสะกดรอยตามก็มีญาติบอกเคยเห็นเพราะว่าไม่ไว้ใจอะไรอย่างนี้
ก่อนที่จะมาเป็นแฟนกันก็โอ้โหไล่ตามจีบแบบเทียวไร้เทียวขื่อ
คบหากันทีนี้แบบเต็มไปด้วยความขี้หึงทะเลาะกันหลายครั้ง

ทีมข่าวของเรานะครับไปที่แก่งคอยสละบุรี
ได้เจอกับ ญาติญาตินะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของนางสาวกลิ่นเกษรคนหนึ่ง
เธอบอกว่าก่อนที่ นางสาวกลิ่นเกษรจะหายตัวไป
ซึ่งตอนนี้ ก็เชื่อว่าเป็นศพโครงกระดูกอยู่ในรถนั่นแหละนะครับ
ครั้งล่าสุดเลยนะ นางสาวกลิ่นเกษรพาครอบครัวพาญาติพี่น้องเป็นสิบคน
ไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดระยองกับจันทบุรี
เมื่อเดือนมิถุนายนปีห้าเก้าแล้วหายไปพฤศจิกายน

มีเสียเจ้าของโรงงานปุ๋ยนี่แหละเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นคนในครอบครัวของทางฝั่งนางสาวกลิ่นเกษรเนี่ย
เขารู้ดีว่ากลิ่นเกษรคบหากับเสียเจ้าของโรงปุ๋ย
แต่ทางฝั่งนั้นเขาจะบอกว่าเขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไร

แต่ว่าลูกพี่ลูกน้องของนางสาวกลิ่นเกษรบอกว่า
เวลาที่เห็นทั้งคู่เข้าไปไหนมาไหนกันนะ
ตอนที่เขาคบหารักไข้เป็นแฟนกันเนี่ย

แต่หลังก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
เนื่องจากฝ่ายชายขี้หึงนะฮะ
เวลาที่ออกไปขายของไปเป็นเซลล์อะไรพวกนี้
เจอผู้เจอคนเสียก็ไม่ค่อยพอใจ
วันที่นางสาวกลิ่นเกษรหายตัวไป
ได้โทรศัพท์บอกกับคนในครอบครัวว่า
จะออกไปหาเสียที่บ้านตอนสี่ทุ่ม

และนั่นแหละหลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครเจออีกเลย
ออกตามหากันแจ้งความกัน
ไปถามหากับเสียเจ้าของโรงปุ๋ย
เสียบอกว่าไม่รู้
ซึ่งญาติตั้งข้อสังเกตว่านอกจากบอกว่าไม่รู้แล้ว
ยังไม่มีทีท่าจะตามหาอีก
ทั้งที่ครอบครัว ก็เห็นว่าคือรักน้องสาวเขามากอะ
ถึงขั้นตามหึงอะแต่ถึงเวลาหายตัวไป
ทำไม ไม่ตามหาไม่รู้แบบไม่มีสาเหตุ ค่ะ ตอนนั้นก็ดีไม่ไม่ไม่ทะเลาะแต่พักหลังมาเนี่ย เขาคบหากันยังไงตอนนั้นน่ะ ก็ ก็ที่บ้านก็รู้
ดอะว่าคบกับคนคนนี้หลังก็ทะเลาะทะเลาะแล้วก็ดีทะเลาะดีอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนสวยอะเขาก็ต้องไปขายไปเป็นเซลล์ด้วยก็ต้องไปรู้จักคนเยอะส่วนหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะหึงหวงนะเพราะ เขาทะเลาะเรื่องอะไรกัน
ตอนที่เคยไปรับพากลับบ้านก็มีรถขับตามไปด้วย
แม่เราฟังก็บอกว่าเขาโทรมาตาม
เลยแล้วพอเราไปถามเสียแกบอกว่าออกมาแล้วนะ

พอเช้ามาเราตามเราโทรมันไม่ติดแล้วไงมันเราก็ไม่เชื่อแล้วว่า
เขาจะโทรศัพท์มีตั้งสองเครื่องมีเครื่องไลน์เครื่องโทรอย่างนี้มันจะไม่ติดเลยเหรอ
เขาบอกแม่ว่าเขาไม่ตามแล้วนะเขาไปหาแม่แล้วเขาก็บอกว่าไม่ตามแล้ว
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาบอกว่าไม่ตามเฉย
เราไม่ได้พุ่งเป้าว่าเขาต้องเป็นคนทำนะเพราะอยู่กับเขาคนสุดท้าย
แต่เราสงสัยเพราะในเมื่อเขาอะออกจากเขาไปหาคนนี้ แล้วเขาก็หายไปเลย
ทีนี้ตอนที่หายไปแล้วหาไม่เจอเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่าแม่บอกว่าลูกสาวเคยมาเข้าฝันญาติญาติบอกว่าจมน้ำ
แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนเนี่ยเนี่ยฮะคนนี้แหละที่คุณภูริพัฒน์ไปเจอเนี่ยญาติคนนี้แหละ
ที่นางสาวกลิ่นเกษรมาเข้าฝัน นะฮะ ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นพยายามตามหากันทุกวิถีทาง
ไปหาหมอดูก็มีไปถามพระก็มีนะ ซึ่งทั้งหมอดูทั้งพระต่างบอกว่าให้ทำใจ
มีครั้งหนึ่งเธอฝันเห็นน้องสาวบอกว่าจมน้ำแต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนไง
ในฝันเนี่ยเห็นเป็นน้ำแบบกว้างอะ ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้จะช่วยยังไง
นี่แหละฮะมีคนมาเจอรถที่จมอยู่ในน้ำพร้อมกับโครงกระดูกของน้องสาว
เขาหายไปสักสามสี่เดือนก็จะฝันเลยว่าเขาอยู่ในน้ำเขาเขาอยู่ในน้ำเลย
แต่เราไม่เห็นเราเห็นแค่ว่าน้ำมันเป็นแม่น้ำกว้างเราไม่รู้อยู่ตรงไหน
พระอาจารย์ดูให้ก็บอกว่าต้องทำใจแล้วนะเขาเห็นรูปเขาบอกต้องทำใจนะ
เราบอกว่ารู้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหนหนูจะได้ไปตาม
เขาก็พระก็บอกว่ามันมองไม่เห็นเลยมันมืด
อันนี้คือการตั้งข้อสังเกตก่อนที่นางสาวกลิ่นเกษรจะหายตัวไปแล้วก็หายตัวไปใหม่
ใช่ค่ะทางครอบครัวบอกว่าไม่ได้ไปปรักปรำเสียเจ้าของโรงงานนะคะ
แฟนที่เป็นเสียเจ้าของโรงงานไงแล้วก็อยากจะได้ข้อมูลจากคุณเฉย
แต่พอหลังพบโครงกระดูกกับพบรถ

ทางฝั่งเนี่ยญาติของนางสาวกลิ่นเกษรเขาก็ตั้งข้อสังเกตอีก
เขาบอกว่าพอทันทีที่มีข่าวเรื่องนี้ออกไป
เสียเจ้าของโรงปุ๋ยโทรศัพท์มาหาแม่

ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยโทรมาเลยแล้วก็บอกว่าเออเป็นห่วงนะเจอรถเจอศพแล้วเหรอ
แล้วก็วางสายไป แล้ว ในช่วงที่ผ่านมาสามปีเนี่ยที่นางสาวกลิ่นเกษรหายตัวไป
เสียที่ไม่เคยติดต่อกับแม่ไม่เคยช่วยตามหานางสาวกลิ่นเกษรเลย
กลับติดต่อกับตาและยายของนางสาวกลิ่นเกษรที่อยู่ที่ชายนาฏตลอดเวลา
เอาข้าวเอาของเอาเงินเอาทองไปให้ สามปีที่หายตัวไปเนี่ย
โดยบอกว่าน้องสาวฝากฝังเอาไว้บอกว่าให้ช่วยดูแลตากับยายให้หน่อยนะ
ถ้าน้องสาวไม่อยู่ เนี่ยก็เลยไม่รู้ว่า เออเขาเคยพูดแบบนี้กันจริงหรือเปล่า
หรือมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงอันนี้คือตั้งข้อสังเกตนะ
แต่เราก็ต้องฟังเขาด้วยนะ ใช่ไหมว่าเออทางเสียเขา เขาเจอเจอ พบไม่พบ ใช่ค่ะ
อะไรกันยังไงในคืนวันนั้นก่อนเกิดเหตุมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ทีมข่าวของเราได้เบอร์โทรศัพท์ของเสียเจ้าของโรงงานปุ๋ยมานะฮะ
ก็พยายามโทรไปหาตามเบอร์ที่ได้มาอ่าเนี่ยฮะคุณภูริพัฒน์โทรไปนะครับอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูนะครับ
ก็ตอนแรกรับสาย แล้วก็ตัดสายทิ้ง ตอนหลังคือตัดสายเลย ครับ อ่า
ก็เนี่ยฮะก็พยายามโทรหาอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเสียเขาจะ เป็นคนทำอะไรยังไงนะ
เพียงแต่ว่าเราแค่พยายามจะถามข้อเท็จจริงข้อมูลว่าเออในช่วงนั้นน่ะ
ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ยได้เจอกันไหม
เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรยังไงแค่นั้นเอง

เผื่อเสียอยากจะชี้แจงข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ
ค่ะแต่ว่าอีกหนึ่งจุดค่ะที่ทีมข่าวของเราไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือที่ร้านสเต็กของผู้ตายอยู่ในอำเภอพระพุทธบาทนะคะ
ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับร้านสเต็ก
เพื่อนบ้านก็ตอนแรกก็ไม่อยากให้ข้อมูลกับนักข่าวแต่สุดท้ายก็คุยด้วยนะคะ
ก็ถามแล้วค่ะว่าเคยเห็นผู้ตายไหมเคยเห็นผู้ชายที่ผู้ตายคบหาด้วยไหม
เพื่อนบ้านก็บอกว่านางสาวกลิ่นเกษรเคยมาเปิดร้านขายสเต็กประมาณสักสองเดือนนะคะ
ตอนช่วงที่เปิดเนี่ยก็ไม่ได้สูงสิงอะไรกันสักเท่าไหร่
นางสาวกลิ่นเกษรก็ย้ายออกไปไปเปิดร้านที่ลบบุรีแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยจนมารู้ข่าวเนี่ยแหละค่ะ
ก็รู้ข่าวว่าเสียชีวิตแต่ก็ไม่รู้แหละว่าอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
เพื่อนบ้านบอกว่าก็เห็นข้อมูลแค่นี้ไม่ได้สูงสิงไม่ได้รู้จักไม่ได้คุยอะไรกันนะคะ

ตำรวจบอกว่ารอผลตรวจดีเอนเอของแม่ของนางสาวกลิ่นเกษร
เพื่อให้แบบเออร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าศพนี้คือใช่แน่
แล้วก็รอไปตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายต่อ